พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในการแลกซื้อธนบัตรที่ระลึกเหล่านี้ในจังหวัดต่างๆกันนะคะ

ประชาชนเนี่ยอยากได้เก็บไว้จริงเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้ว
หลายคนอยากที่จะมีติดบ้านไว้เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่บริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทย สาขาด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากนะคะ เพราะว่ามีประชาชนกว่า สองร้อย คนมาต่อแถวค่ะ
เพื่อที่จะรอแลกซื้อธนบัตรที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้จัดสรรให้เพิ่มเติมสองรุ่นสุดท้าย
รวมกว่าหนึ่งล้านสามแสนฉบับ
โดยนางสาวจิตรดาสายจันทร์ผู้จัดการธนาคารบอกว่า
จะได้รับจัดสรรธนบัตรธนาคารชนิดราคา หกสิบ บาทค่ะ
และธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทอย่างละ หนึ่งร้อย ฉบับ

โดยก่อนที่จะนำมาให้ประชาชนแลกซื้อเมื่อวานนี้เนี่ย

แลกได้ชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็ได้แค่หนึ่งฉบับต่อหนึ่งคนค่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่อยากจะได้ทั้งสองฉบับสองรูปแบบ

ไม่ต่างจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกสิกรไทย
สาขาโรบินสันศรีราชาในจังหวัดชนบุรีค่ะ
ประชาชนกว่าห้าร้อยคนก็ไปยืนต่อแถว
แลกซื้อธนบัตรธนาคารและธนบัตรที่ระลึก
โดยเจ้าหน้าที่ของธนาคารต้องใช้วิธีแจกบัตรคิวเพื่อความเรียบร้อยนะคะ
ประชาชนบางส่วนเองผิดหวังกลับไปเหมือนกัน
เพราะว่าบัตรธนาคารแล้วก็ธนบัตรที่ระลึกนั้น
มีไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ประชาชนมายืนรอกันแต่เช้าเลยนะคะ
ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนโชตนาในตัวเมืองเชียงใหม่
มารอกันตั้งแต่ที่แบงค์ยังไม่เปิดค่ะ
รอกันท่ามกลางสายฝนด้วย
บางคนบอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะว่าอยากได้บัตรธนาคารและธนบัตรที่ระลึกที่จะเปิดให้แลกซื้อ
เพราะว่าล็อตนี้ถือเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ
รวมถึงยังมีจำนวนจำกัดได้ด้วย
ก็เลยอยากที่จะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
โดยธนาคารพาณิชย์บางสาขาเนี่ย
ประชาชนไปแลกซื้อจนหมดภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะ
ส่วนบรรยากาศตามธนาคารพาณิชย์สาขาต่างๆในจังหวัดพัทลุง
ก็คึกคักไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะคะ
ประชาชนไปเข้าแถวรอแลกธนบัตรที่ระลึกกันตั้งแต่เช้า

เพราะว่าธนบัตรนั้นมีจำนวนไม่เพียงพอค่ะ
โดยเฉพาะบัตรธนาคารชนิดราคา หกสิบ บาท
อันนี้ถือเป็นความพิเศษเพราะว่ามีเพียงแค่รุ่นเดียว
โดยสาเหตุที่ถูกเรียกว่าบัตรธนาคาร
แทนที่จะเรียกว่าธนบัตรเหมือนฉบับอื่น
เป็นเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
ซึ่งเงินกระดาษที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
ปกติแล้วเราจะเรียกว่าบัตรธนาคารค่ะ
แต่ถ้าหากออกโดยรัฐบาลก็จะเรียกว่าธนบัตร